อีกหนึ่งกรณีที่มุกดาหารแต่คราวนี้เจ็บไม่มีหารเลยนะ
คุณยายวัยประมาณแปดสิบปีค่ะคุณผู้ชม

เหมือนที่เราเล่าไปเข้ามาทำทีเป็นมิตรก่อน
แล้วสุดท้ายลายออกกลายเป็นมิจฉาชีพ
พฤติกรรมพฤติการคือหลอกให้อยากแล้วจากไป
คุณยายมาจับสลากที่มีรางวัลใหญ่รออยู่ สองพันห้าร้อย บาท เอาเอารางวัลมาล่อ
ครับศูนย์ไปเลยค่ะและสิ่งที่ได้คือสบู่ก้อนเดียว
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลยมันเฝ้าสังเกตการณ์
บ้านไหนก็ตามโดยเฉพาะตามต่างจังหวัดนะมีคนแก่อยู่นะ
อยู่ลำพังหรืออยู่กับหลานตัวเล็กเอาละเชียร์นี่แหละค่ะ
หมายมันเลยนะคะคุณผู้ชมเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
กระบวนการการหลอกลวงครั้งนี้มันเกิดขึ้นในพื้นที่
ตำบลป่งขามอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร
คุณยายยายจ๋า เนอะ โอ้มันทำกับแม่ได้เนอะ
คุณยายที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยชื่อว่าคุณยายลำไย
อายุแปดสิบเอ็ดปีนะคะรู้ไหมฮะพฤติกรรมเหมือนเดิมเลย
แก๊งมิจฉาชีพเนี่ยมันชักชวนให้คุณยายเนี่ย
จับสลากเพื่อชิงรางวัลใหญ่คุณยายสูญเงินไป สองพันห้า
ร้อยบาทอย่างที่บอกไปค่ะสุดท้ายได้สบู่มาเพียงก้อนเดียวคือ
ตอนที่นักข่าวลงไปนี่นี่สบู่เห็นไหมเนี่ย
ก้อนนี้ก้อนเดียวสองพันห้า น่าสงสารจังเลยอะ
ใช่ตอนที่นักข่าวลงไปทำข่าวเนี่ยนะคะ
ลงพื้นที่ไปทำข่าวเนี่ยคือได้ข้อมูลจากคุณยายไม่มากนัก
เพราะคุณยายเองเนี่ยก็อายุมากแล้วจำเหตุการณ์ได้ไม่หมดอะ
ใช่ค่ะทีนี้เอาล่ะในเมื่อถามข้อมูลจากคุณยายได้ไม่เยอะนะคะ
ก็ต้องมีการพูดคุยถามข้อมูลจากน้องบิ๊กซี
น้องมิกซีเนี่ยเป็นหลานชายของคุณยายลำไยนะคะ
น้องเล่าบอกว่าครอบครัวจริงเนี่ยครอบครัวนี้เขาอาศัยกันอยู่ห้าคน
อังคารที่ผ่านมา ยี่สิบหก เมษายน น้องบิ๊กซีกับคุณยายลำไยเนี่ยอยู่ด้วยกันสองคน
ช่วงเวลาเกิดเหตุสักประมาณสิบโมงเช้าเอาละมีผู้หญิงสองคนค่ะ
อายุสักประมาณสี่สิบปีเดินเข้ามาที่บ้าน มาเสนอขายสบู่ก้อน
แล้วชวนให้คุณยายร่วมจับสลากชิงรางวัลใหญ่
คุณยายก็บอกไปอ๋อเหรอมันคืออะไรเหรอ
นี่ค่ะคุณยายก็เลยบอกว่ายายไม่รู้เรื่อง ให้บิ๊กซีจับสลากแทนแล้วกัน อืม
ปรากฏว่าสิ่งที่จับสลักได้คือเป็นนาฬิกาเรือนทอง
เอาละเริ่มแล้วเริ่มแล้วมิจฉาชีพก็อ้างว่ายาย
ได้เลยได้เลย ไหมได้เลยไหม รายการ นาฬิกา ไม่ ได้
นาฬิกาเนี่ยมันมูลค่าเนี่ยมันแปดพันนะ เอาก็จับได้แล้วอะ
แต่ว่าถ้าเกิดยายอยากได้เนี่ยก็เอาอย่างนี้ละกันคนกันเองจาก แปดพัน
สองพันห้าร้อยพอ ลดให้ ยายหลงเชื่อค่ะ เอาลดให้
ยายจ่ายเงินไปเลยนะคะพอได้เงินแล้วไอ้กลุ่มผู้หญิงสองคนเนี่ย
มันก็เดินจากไปเลยค่ะไปขึ้นรถกระบะสีบอลเงิน
แต่ยายแล้วก็น้องบิ๊กซีเนี่ยจำยี่ห้อไม่ได้จำทะเบียนไม่ได้
มันขึ้นรถกระบะหลบหนีไปเลยเบื้องต้นคุณผู้ชมผู้เสียหายเนี่ย
ยังไม่ได้มีการแจ้งความนะคะมีเพียงญาติญาตินำเรื่องราวเนี่ย
แจ้งให้กับผู้นำชุมชนรับทราบ เพื่อเตือนภัยชาวบ้าน
ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพกลุ่มนี้แล้วจะบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้
ถามว่าเคยเกิดขึ้นในชุมชนไหมเคยมันทิ้งระยะไปค่ะ
ให้ลืมไงให้ลืมข่าวให้ลืมเรื่องราว
แล้วก็กลับมาก่อเหตุใหม่อีกนะคะเป้าหมายก็คือผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุค่ะนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่มุกดาหารนะคะ อืม ครับ